ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูจานบินหน่อย

จานบินไหม ใช่ ฮะ ทั้งจานบินจานร่อน บินกันว่อนเลยค่ะพี่อุ๋ย ค่ะ ค่ะ
มาหมดเลยนี่โอ้โหเจ้าของคลิปเขาอยู่ตรงนี้นะฮะเขาแอบถ่ายไว้นะฮะ
ร้านค้าข้างล่างนั่นนะครับ ตามที่เห็นเลยฮะผู้ชายเสื้อสีแดงนะฮะ
กำลังวิวาทะกับแม่ค้า แล้วนี่โอ้โห ไปเครื่องจานใส่เขาเขาก็เครื่องกลับเลย
ก็มีน้องผู้หญิงชุดดำก็พยายามเข้าไป ห้ามกันนี่
โอ้โหไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาก็เถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยฮะ
เกี่ยวกับเรื่องการสาดน้ำสาดอาหารอะไรใส่กันนี่แหละ
ไม่รู้ใครเริ่มก่อนอะไรยังไงนะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีการร่อนจานใส่กัน
มภาคขอนแก่นไม่รู้ใครถูกใครผิดนะครับ ศึกทรงเครื่อง
จากเนื้อหาก็เหมือนกับทาง
ผู้ชายเสื้อสีแดงก็ไปถามแม่ค้าทำนองว่าทำไมไปสาดน้ำใส่เขา
ฝั่งแม่ค้าก็ตอบกลับว่าเอาก็มาสาดน้ำลงพื้นก่อน
ไม่รู้ว่ากระเด็นไปโดนเขาหรืออะไรยังไงโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมา
ก็เป็นไปตามภาพเลยนะฮะ เขาบอกพิกัดเนี่ยจะเกิดแถว ร้านอาหาร
แถวมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
แต่ไม่รู้ว่าเขายุติลงยังไงนะจานบิน
คุณผู้ชมบอกให้เรียกมนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวเลยเหรอ